ที่สำคัญพูดภาษาลูด้วยด้วย
ตกลงนางเป็นเก้งหรือเปล่าคุณโก้

ใช่ครับคือผมแหมเรารู้จักกันมานานผมไม่เคยปิดบังอะไรอยู่แล้ว

ใช่เราพยายามใช้ชีวิตให้เหมือนแบบปุธุชนทั่วไปมากที่สุด

เราดูที่ผลงานเวลาเราจับจุดจับหลักมันได้แล้วเนี่ย

ใครมาแซวเรารู้เรื่องหมดเลย

นะครับ ถ้าภาษาลูบอกว่าดีมากบอกว่า

แต่งหน้าจะเข้าใจกันนะคะ ไม่เกย์ไม่เกย์แฟนเขาสวยฉันเจอตัวจริงมาแล้วนะคะ แต่ยืนยันว่าไม่ได้เกย์นะคะ